ไปดูเรื่องราวต่อไปนะคะอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายค่ะ
เป็นนุ่มเก็บของเก่าเขาตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนกันสี่คน
สรุปว่าอยู่ดีก็มีคนมาพบกลายเป็นศพคากองขยะค่ะ
ส่วนเพื่อนร่วมวงเล่าสองคนหลบหนีหายไปปริศนา
อีกหนึ่งคนเมาหลับไปนอนตื่นขึ้นมาเจอเพื่อนเป็นศพโทรแจ้งตำรวจนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะสภตำรวจสภเมืองหนองคายก็เดินทางไปที่เกิดเหตุค่ะอยู่บริเวณร้านอาหารร้าง
ห้าแยกเนินพระเนาในตำบลหัดคำอำเภอเมืองหนองคาย

ทีนี้ไปชนะสูตรเบื้องต้นก็มีร่องรอยของ มีคมเนี่ยแทงเข้าที่บริเวณลำคอ
แล้วก็บริเวณหน้าท้องโดยมือขวาของผู้ตายเนี่ยยังคงกำไฟแช็กอยู่แน่นเลยค่ะ
ตำรวจไปสอบถามนายคมสรรพันพิมพ์คนนี้เป็นเพื่อนผู้ตายอายุสามสิบเจ็ดปี
เล่าให้ตำรวจฟังว่าทุกวันเนี่ยก็จะมานั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้แหละค่ะ
ก่อนเกิดเหตุก็นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนสี่คนตัวเองเนี่ยเมาก่อนก็เลยหลับไป
มาอีกทีไม่เห็นใครเดินออกมาด้านนอกเห็นนายวีรชัยนอนเสียชีวิตอยู่ข้างกองขยะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะ ด้านตำรวจคาดว่านายวีรชัยเนี่ยจะถูกใครทำร้ายมา
แล้วพยายามวิ่งหลบหนีออกมาด้านนอกจนถึงกองขยะทนพิษบาดแผลไม่ไหว
จนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยแหละนะคะ ตำรวจก็เลยคุมตัวนายคมฉัน
เพื่อนผู้ตายไปสอบปากคำเพิ่มเติมเนื่องจากว่ายังมีประเด็นต้องสงสัยอีกหลายอย่าง
พร้อมกันนี้จะเร่งติดตามตัวเพื่อนร่วมวงอีกสองคนที่หลบหนีไปสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายหรือไม่
ก่อนจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปนะคะ